ข่าวใส่ไข่ ใหม่ เอาละฮะเนื่องจากวันนี้เป็นวันที่เราทำงานวันสุดท้าย สด ให้เยอะ
ของปีนี้ ทาง เอส แอนด์ พี เขาจัดเค้กข่าวใส่ไข่มาให้เรา ใช่ครับ
นี่โอ้โห สุดยอดมาก พรุ่งนี้ เราจะบอกราปีเก่า ค่ะ
เนาะแล้วก็เราจะต้อนรับสู่ปีใหม่ ถูกต้อง ต้องยอมรับ กระต่ายทอง ฮะ
ปีนี้หนักนะฮะ ธันวาคมนี้เจอแต่เรื่องแรงๆกันแบบเต็มเหนียวหนักหน่วง
จริง ขอบคุณ เอส แอนด์ พี สำหรับเค้กข่าวใส่ไข่ ใช่ครับ
Happy New Year พรุ่งนี้เราก็จะเริ่มเขาดาวกันแล้วล่ะถูกต้อง
ใช่ค่ะ ระวังค่ะ เนาะ ธันวาคม ครับผมโอ้ย
ปกติไม่ค่อยดูดอะไรเลอะมือดูดหมดเลยช่วงนี้
ครับผม น่ารัก เออ มดดำไปไหนฮะปีใหม่ทำเป็นเปื้อน มือทำเป็นเปื้อน มือ

สดชื่น แล้วก็ ว่องไวคล่องแคล่วสบายใจ อืม
ร้องไหนเขาบอกเมื่ออายุถึงระดับหนึ่งอะ

ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอย่างเช่นคนส่วนใหญ่จะพูดว่าลดความอ้วน
ลดสิ กี่ กี่กี่กิโล ลอง ลองลองจดไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
แล้ว มาตอนนี้เนี่ยนะมันขึ้นไปหรือมันลดลง คะ ครับครับ อะฮะ
ง่ายสุดสองจะนอนให้เร็วขึ้น ถูกต้องป่ะ อ่า
ใช่ Netflix ครับผม ทำได้ไหม ไม่ได้เลย เพราะยิ่งมีไอ้นู่นอันนี้มา
อยู่ปลายปลายของโควิด แต่โควิดก็มีการกลายพันธุ์เราจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่มากกว่าโควิดคือ ครับ
โอเคแหละปีหนึ่งปีสองเราพูดถึงโควิดเนี่ยเป็นหลักเลย แต่ปีนี้ปากท้องจริงๆนะ ค่ะ อืมหมดใช่
ท้องจริงคิดไม่ออกเหมือนเมื่อวานที่เราคุยกันค่าไฟคุณขึ้น
คุณกระทบแล้ว วันนี้คุณจะสร้างมาเหล็กขึ้น ฮะ อ่า
แม้กระทั่งอาหารสัตว์ขึ้นผักในประวัติศาสตร์ชาติไทยเคยกินไหม
ผักชีกิโลละสองร้อยกว่าบาท ใช่กวางตุ้งกิโลละสองร้อยอย่างงี้

ใช่ครับนะฮะวัตถุดิบอะไรขึ้นหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นมันมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราด้วย
เอาง่ายคือวันนี้เขาบอกเรามาเบรกหนึ่ง
อาจจะ ลองดูกันว่าตลอดทั้งปีเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้น
เขาบอกเรามาร่วมทบทวนความทรงจำฮะ
รวมเหตุการณ์ร้อนย้อนกลับไปปี สองพัน

ต้องยอมรับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ

มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งว่าคนรวยก็รวยเอารวยเอารวยเอา

เป็นปีที่สมมุติจะตัวเองจะจดจำเนี่ย

ครับรวยกระจุกจนกระจาย

การแพร่ระบาดของโควิดยอมรับอย่างหนึ่งโอเคละดีขึ้น
อืม เพราะว่าหนึ่ง คนเราติดเกือบหมดแล้ว

แต่มันก็ยังมีการกลายพันธุ์ซึ่งก็ยังต้องมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งปีหกห้าเนี่ยทั่วโลกเกิดเหตุการณ์มากมายเลยนะครับ
อย่างแรกขออนุญาตเล่าข่าวที่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

หมอกระต่ายเนี่ยแพทย์หญิงวรารักษ์สุภวัฒน์สริยกุล
แพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยาภาควิชาจักษุวิทยาเนี่ยนะฮะ
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เราย้อนกลับไปตอนนั้นน่ะ ผู้หมอกระต่ายเนี่ย
ถูก๑๐ตำรวจตีนรวิทย์บัวดกผู้บังคับการหมู่กองร้อย
กองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนเนี่ย ตอนนั้นขี่รถ จักรยาน บิ๊กไบค์ขับมอเตอร์
อ่าใช่ฮะที่เป็นข่าวใหญ่เลย ใช่ครับ จำได้ไหมฮะ
ขี่รถจักรยานบิ๊กไบท์เนี่ยพุ่งชนขณะที่หมอกระต่ายเนี่ยกำลังจะข้ามทางม้าลาย
จะถึงทางอยู่ตรงกลางอยู่แล้ว จะถึง เกาะกลาง ถนนแล้ว ในที่สุดหมอ กระต่ายเสียชีวิตลงเพียงอายุวัยสามสิบสามปีฮะ ครับ ค่ะ
ตอนนั้นเป็นกระแสการพูดถึงกันเยอะเหลือเกินถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการจักษุแพทย์
เพราะคุณหมอกระต่ายเนี่ยเป็นหมอที่มีจำนวนน้อยมากในประเทศไทยจากสุแพทย์เนี่ย
ครับผมหมอทางด้านเกี่ยวกับตา นะฮะมีน้อยนะครับผมเป็นบุคลากรคนสำคัญของบ้านเราเลย
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นหมอที่เป็นสาขาที่ขาดแคลนนะครับ ครับ
เป็นสาขาจอตาแล้วก็สาขาม่านตาอักเสบ อืม ครับ specialist ทางด้านนี้ นะฮะ อืมคือเชี่ยวชาญไง ลงไปในความ เชี่ยว ใช่ มันประเทศไทยมีน้อย
มันเริ่มแบบเกี่ยวกับร่างกายแล้วเพราะวันนี้หมอมันขาดแคลน
โควิดที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าหมอขาดแคลน
แต่ข่าวเรื่องหมอกระต่ายนี้เป็นเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงของสังคมขึ้นเยอะมากเลยนะ
เกี่ยวกับเรื่องของการเดินข้ามถนนทางม้าลายการรณรงค์
ที่มอเตอร์ไซค์หรือรถที่เราขับแล้วเนี่ยต้องต้องมีเขาต้อง ระมัดระวังความ ระมัดระวังในการ
แล้วก็ต้องอยู่ในแล้วต้องอยู่ในกฎกติกามากขึ้นนะคะก็
ก็ต้องต้องเกิดอย่างนี้ก่อนเหรอ หรือ สำหรับคนไทยนะ อืมอืม
อย่าให้เกิดอย่างนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยละกัน
เอาละอย่างที่สองแตงโมพัทรธิดา

โอ้โห ตอนแรก จุดเริ่มต้น ว่าทำไมถึงตกได้ อ่า
ถ้าไม่มีคำบอกเล่าคำเดียวนะมันจะไม่เป็นข่าวใหญ่โตเลย
ตอนนั้นคือแตงโม เดินไปฉี่หลัง เรือ แล้วตกเรือ ฉี่ท้าย เรือ

ก็เลยมีการสืบโดยนักชาวเน็ต

หายกันหมดเลย กลายเป็น อืม ค่ะ
ยิ่งกว่าละครยิ่งกว่ามหากราบทุกช่อง

ปรากฏการณ์นี้เคยเกิดขึ้นกับลุงพลมาแล้ว ใช่ถูกต้องครับ

นั่นก็คือเป็นเดือนเหมือนกัน
ว่าแค่บอกว่าแตงโมไปฉี่หลังเรือเนี่ย แล้วก็ตกเรือ อืม
ครับ แต่ถ้าวันนั้นอะเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าคำให้การของแตงโมหรือ
คำให้การเขาว่าเมากินเหล้าเมากันแล้วตกเรือ ค่ะ อืม
ทุกคนจะจบ ถูกต้องไหม แต่แค่แบบว่าไปฉี่ ค่ะ ใช่
หลังเรือแล้วตกเรือกลายเป็นเรื่องเป็นราวจนณวันนี้เวลานี้จริงกลายเป็นแค่
ติเหตุทำให้ถึงแก่ความตาย รู้จักกับห้าคนบนเรือห้าคนบนเรือเป็นที่พูดถึงกันเยอะ ใช่ครับ
ถูกต้องครับ นะฮะโดยเฉพาะหลักฐานที่มันย้อนแย้ง แล้วก็หลายคนสงสัยว่า ค่ะ
จริงแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบนั้นจริงหรือเปล่าซึ่งในทุกวันก็มีตัวละครใหม่เนี่ย
เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นทุกวันฮะ สอสอเอ้ยคนนู้นคนนี้มามาดูกันหมดเลย ใช่ครับ
เป็นคดีความที่ใช้ทนายเยอะที่สุด อืมตั้งแต่วันแรกเลยเกิดเหตุทำไม
ถึงเอาเรือไปหายไปไม่อยู่ที่เกิดเหตุไม่รอเพื่อนไม่ช่วยเพื่อน
อันนี้ก็เป็นประเด็นแรกๆเลยที่คนเริ่มสงสัย หลังจากนั้นก็มีตัวละครเพิ่มขึ้นมา
แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างนานาที่ทำให้คนติดตามเรื่องของน้องแตงโม
ตลอดทั้งเดือนแล้วก็เกือบปีเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้ ตอนนั้นโมอะก็ปิดฉากฉายา
นึงว่าแมวเก้าชีวิตอะ ปิดฉากลงเลย โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย ใช่ครับครับ
ก็ได้พบร่างแตงโมเนี่ยลอยน้ำอยู่ห่างจากท่าเรือพิบูลสงคราม
นะหนึ่งประมาณสองร้อยสามสิบห้าเมตร สองเดือนต่อมาฮะ พลตำรวจโทจิรพัฒน์
ภูมิจิตก็แถลงข่าวสรุปสำนวนการสอบสวนคดีการเสียชีวิตของแตงโม
โดยเปิดคลิปข้อเท็จจริงบางส่วนเผยไทม์ไลน์การเสียชีวิตนะฮะ
พร้อมกับเผยว่าแตงโมเนี่ยเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
ในการจมน้ำ ก็มีการพูดถึงว่าแผลแผลเนี่ย ครับ
เข้ากับใบพัดในเรือก็คือตอนหลังก็บอกเฮ้ยทำไมอยู่ดีเนี่ย
ร่างกายมีบาดแผล ตอนนั้นมีการแบบว่า มีการย้ายโรงวงโรงพยาบาล อ่า
มีการจะขอชนะสูตรศพอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ครับผม
ก็เลยบอกว่าแผลเข้ากับใบพัดเรือแล้วก็สั่งฟ้องผู้ต้องหาหกราย
ในข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแม้กระทั่งการแถลงข่าวของตำรวจเนี่ย
ยิ่งกว่าละคร คนไปจับผิดได้ออกไปดอกจนแบบว่าเจอเจอ ครับ
เจอข้อผิดพลาดเยอะพอสมควร ใช่นะฮะโดยเฉพาะนักสืบโซเชียลที่อยู่ทางฝั่งของน้องแตงโมเนี่ย
ก็จะมีการจับผิดนะฮะว่าในการแถลงการของตำรวจแล้วก็รวมถึงหลักฐานที่มันออกมายืนยันเนี่ย
มันไม่ค่อยตรงกับ ข้อข้อที่มันแบบว่าที่เขารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอีกแบบนึง
แต่ออกมาอีกแบบนึงเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
สำหรับคดีของน้องแตงโม ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยต้องยอมรับ
การเสียชีวิตของแตงโมเนี่ยเป็นระยะเวลาหลายเดือนนะฮะมีตัวละครเข้ามาเกี่ยวข้องเป็น
ข่าวที่โดดเด่นที่สุดต้องยกให้อันดับหนึ่งของปีเลย ถูกต้องครับ
ขณะเดียวกันแม่ของแตงโมคือนางพนิดาสิริยุทธโยธิน
กลายเป็นที่รู้จักของสังคมที่จริงแม่ของแตงโมเนี่ยเคยเป็นนางเอกเก่านะ
อ่าใช่ ใช่ เราถึงมารู้ว่าแม่ของแตงโมเนี่ยเป็นนางเอกเก่า ครับ
สมัยรัชฟิล์มพวก เรายังไม่รู้จักเลยขนาดว่ามะดำก็อยู่มานานนะ อา ค่ะ อะฮะ
รัฐฟิล์มอะไรอย่างนั้นอะ ใช่ไหม รัชฟิล์ม ใช่ครับ อ่าฮะ รัฐฟิล์ม
เขาบอกเป็นนางเอกเก่าซึ่งแม่เนี่ยก็ก้าวเข้ามาเป็นผู้ดูแลมรดกของลูกสาว
ซึ่งก็ได้สร้างวาถะเด็ดไว้มากมายในบ้านเราเลยนะครับ
แก๊งสปีดโบ๊ทวางเงินสองล้านต่อหน้าศาลแล้วก็ยินยอมจ่ายเดือนละสามหมื่น
ต่อเดือนเนี่ยให้คุณแม่ของแตงโมเนี่ยจนถึงอายุแปดสิบ
อันนั้นคือบทสรุปของคดีนี้แต่ก็ผลจะเป็นยังไงนั้น
เขาบอกยังต้องอีกสองปี อีกสองปีเริ่มปีหน้า
ไปจบสิงหาอีกปีหนึ่ง หกเจ็ดเลย ครับ เพราะมีพยานเป็นร้อย
ห้าสิบคน เพราะฉะนั้นก็ยังถือว่ายังสรุปถูกต้องนะฮะโอ้โห
จากเบื้องต้นสรุปด้วยว่าเป็นอุบัติเหตุทำให้ถึงแก่ความตาย
อันนี้ก็อีกหนึ่งข่าวนะฮะที่คนให้ความสนใจกันเยอะพอสมควร
อืมนะฮะขนาดเดียวกันเราไปดูกันวันนี้ข่าวของแพง
อาหารสัตว์แพงเหล็กเส้นแพง วิกฤตพลังงานแพงทั่วโลก อืม ครับ
จุดเริ่มต้นจริงเราต้องไม่ลืมข่าวนี้ครับ
รัสเซียยูเครนสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยเปิดฉากขึ้น
อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ ปฏิบัติการของ ครับ
สงครามของรัสเซียยูเคจนคนเขาพูดว่าไงรู้ไหมฮะ อืม
อันนี้มันจะเป็นชนวนไปสู่สงครามโลกหรือเปล่า ครั้งที่สาม
หรือเปล่า มันเป็นอย่างน้อย ที่ทั่วโลกได้รับกันหมดคือแพง
เคนเองอากาศติดลบเรารู้อยู่แล้วว่านี่ปรากฏการณ์หิมะเนี่ย

แม้กระทั่งมีการส่งระเบิดไปทำลายโรงพยาบาล
ไปทำลายโบสถ์ไปทำลายหลายอย่างเนี่ย

จุดเริ่มต้นคือวารามีดีวารามีดีมีปูติน
ปูตินนี่แหละ วราดิเมียปูติน

ประธานาธิบดีรัสเซียเนี่ยนะครับ
รัสเซียจะปฏิบัติการทางทหาร
นะครับทางตะวันออกของยูเครนเนี่ย
เพื่อปกป้องประชาชนในพื้นที่

คนที่เป็นประธานาธิบดีเนี่ยเคยเป็นดารามาก่อน

แต่ก็ทำให้เห็นว่าเป็นประธานาธิบดีที่อยู่เคียงข้างประชาชนนะ

ประชาชนหลายคนก็มีการอพยพออกไปมีการยึดเมืองทั้งหมด
นี่คือภาพที่เราเห็นตลอดทั้งตั้งแต่ทั้งปี
กุมภา ตลอด มา ครับผม นะฮะ
ซึ่งประชาชนชาวยูเครนก็มีแบบ อพยพนะฮะตัวเองเนี่ยออกจากเมือง
แล้วก็กลัวว่านะฮะในช่วงฤดูหนาวอย่างที่น้องมดดำบอก
อากาศติดลบเนี่ยอาจจะมีประชาชนเนี่ย เสียชีวิตจากอากาศหนาว เสียชีวิตเยอะ
เขาบอกว่าอาจจะมีคนหนาวตายเป็นจำนวนมาก
ขณะเดียวกันวันนี้สหภาพยุโรปสหรัฐแล้วก็พันธมิตรเนี่ย
ทุกคนต่างใช้มาตรการคว่ำบาดต่อรัสเซีย
เพื่อบอกเฮ้ยยุติเถอะยุติของมวลมนุษยชาติเพื่อความยุติธรรมของ
ที่มีคนได้รับบาดเจ็บมีคนได้รับเสียชีวิต
แล้วตอนนี้คนอพยพเป็นจำนวนมากเลย
กระทบกับเศรษฐกิจทั่วโลก

ในปีที่ผ่านมานั้น สิ่งที่เกิดขึ้น ใช่ไหมหมอกระต่ายเอ่ย ใช่ฮะเหตุการณ์ใหญ่ๆทั้งนั้นฮะ
แตงโมเอ่ยหรือรัสเซียยูเครน ซึ่งโอเคแหละที่จบจบไปครับผมใช่ครับ ค่ะ
ก็คือรัสเซียยูเครนเนี่ยยังต้องดำเนินการต่อไปนะฮะ
ก็ยังดำเนินการอยู่จนถึงทุกวัน นี้ยัง ไม่มีแนวว่าจะ สงบทุกวัน นี้ ครับ นะฮะ จะสงบยังไง
ไม่รู้ว่าจะประทุเมื่อไหร่ด้วยแล้วก็จะหนักขึ้นเมื่อไหร่ด้วย
สำหรับสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ ก็ยัง ผู้นำของยูเครนเขาก็ยังยังมั่นยึดมั่นอยู่นะ
ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ค่ะ ครับ จุดเริ่มต้นแค่แบบว่าอะ
จะไปไปพิงซบพิง กับทาง อี ยูเขาเขาอยู่ในระหว่างยุโรปกับอียูเท่านั้นเองอ่าอ่า
เซีย ถูกต้องไหมครับแล้วเขาก็มีเหตุผลของเขาในแต่ละด้าน
ทั้งรัสเซียเขาก็มีเหตุผลของเขายูเครนก็มีเหตุผลของเขา
ซึ่งเราก็ภาวนาได้ว่า หา จุด ตรงกลางให้ได้ ขอให้ จบ อืม
เพื่อทั้งโลกจะได้ สบายขึ้นสงบอาเป็นส่วนหนึ่งนอกจากน้ำท่วมของเราเนี่ย
เขาบอกอาหารสัตว์ที่มันแพงหรืออะไรก็ตรงนี้ ยูเครนเลย ใช่ครับ
ยูเครน เหล็กทุกอย่างเนี่ย เหล็กด้วย
ก็คือเราถึง แพงหมดเลยอีก ต้นทุนมา จากนู่นหมดใช่ฮะ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์หนึ่งซึ่งไทยรัฐของเราก็ติดตามกันมาตลอดคือ
ไฟไหม้ผับเมาเทิร์นบี โอ้ ใช่เสีย ชีวิตเยอะมาก นะครับ อันนี้แรงมาก น่ากลัวมากเสียใจมาก เป็นเหตุการณ์
แล้วก็ขอร้องนะว่าตรวจดูซะหน่อยพรุ่งนี้
เราเชื่อว่าทุกที่ จัดแต่ตอนนี้มอเตอร์บีก็กลับมาแล้ว อืม
เขาขอโอกาสเปิด เพื่อที่จะหาเงินชดเชยผู้เสียเสีย ครับ
ชีวิตด้วยนะฮะ ใช่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วก็มีการเปลี่ยนเจ้าของด้วย
นะครับแล้วก็ทางเจ้าของเก่าเขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปโจมตีผับนะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาขอโอกาสที่จะเอาเงินมาเพื่อเยียวยา
นะสำหรับคนที่แบบว่าต้องต้องช่วยเหลือต่อไป ซึ่งปรากฏว่า
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่แบบว่า มีมูเตลูเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ว่า
ว่าก่อนหน้านี้เจ้าที่ไปเข้าฝัน บอกว่าออกไปนะ อืม
ระวังนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีเรื่องเล่ามากมายกับเบาทบี
เนี่ยซึ่งกลายเป็นฝันร้ายของคนไทยครับหลังจากมีเหตุ
ดังตรงเออบางสุขุมวิทบางนาตราด สัตหีบ สัตหีบฮะ
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกตีหนึ่งนะครับของวันที่ห้าสิงหาคมเนี่ย
ใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับ ครับผม
ปรากฏนี่คลิปเหตุการณ์การเผยแพร่เป็นวงกว้างเนี่ยเผยเห็นนักท่องเที่ยวเกือบร้อยคน ใช้คำว่าพยายามหนีตายครูอ้วนจ๋าพยายาม หนีตาย จากไฟไหม้กำลังแบบลุกลามอยู่ขนาดนี้นะครับ จุดที่คนตายกันเพราะประตูมีทางออกเดียว ฮะ อืม ใช่ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ ทางเดียวใช่ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่ด้วย ประตูเดียว บานเดียวด้วยมด ใช่ครับ นะฮะ ไปอออยู่ตรงหน้าประตู ซึ่งเป็นแบบจากด้านหน้าแล้วก็จะมีห้อง

แล้วก็อยู่ในที่ที่มันคับแคบแออัดเนี่ยไปถึงปุ๊บดูทางหนีที่ไล่ก่อนว่าควรจะดูว่าประตูหนีไฟอยู่ทางไหนก่อนที่เราจะสนุกกันในผับในเธคหรือว่าในสถานที่ที่มันปิดแบบนี้นะฮะนี่ก็เป็นคำเตือนจากเจ้าที่ตำรวจแล้วก็รวมถึงให้ความปลอดภัยด้วยเราจะได้ save ตัวเองด้วย นะฮะ โดยเฉพาะพรุ่งนี้ อยากให้ดูนะฮะเวลาเราไปเที่ยวห้างไม่ได้หรอกการไปเที่ยวมัน ใช่ ใช่ ครับ
สิ่งที่ดีเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ดูทางออกเพราะอุบัติเหตุเขาไม่ได้มามีสัญญาว่าจะบอกก่อนนี้ ใช่ครับค่ะถูกต้องนะครับ ผม safe นะฮะ ใช่ ก็ อย่างมีสติว่างั้น เถอะ นะคะ เที่ยวอย่างมีสติ ใช่ค่ะ ครับ หลังๆอะถามตัวเองเราเป็นคนไทยอะได้ยินคำว่ากราดยิงมากี่ครั้งละ เมื่อก่อน โอ้ โฮ โอ้โ ฮ
ใช่ ถูกต้องป่ะ วันนี้เราไล่มาเลยโคราชเอ่ย จนสิ่งหนึ่งที่เราเชื่อว่าต่อให้คุณใจแข็งยังไงนะ อา ครับ อา
ที่หนองบัวลำพูเนี่ย ทุกคนเสียน้ำตาหมด
ใช่ ครับ อันนี้คือเป็นโศกนาฏกรรมที่จริง
ต้องไม่ลืมอะ ใช่ต้องไม่ลืม เศร้าที่สุด เศร้าที่สุด นะฮะนะครับ ห้ามลืม คือ
แล้วทำให้เห็นว่า ฮีโร่ก็คือครูที่ ทำหน้าที่ครูคำว่าครูจริงๆ ค่ะ
ขนาดนั้นที่เรื่องกำลังมาพูดถึงว่าครูกำลังจะมีน้อง อ่า
แล้วก็ต้องอยู่ดูแลเด็กๆจนตาย จากความเครียดจากยาเสพติด อืมปกป้อง
ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเราเชื่อว่าคนไทยต้องมีเสียน้ำตากันบ้างอะ
ตัว เองอ่านข่าวอะ ยังรู้สึกโอ้โห แล้วเด็ก มันจะรู้เรื่องเด็กนอนกลางวัน เยอะครับ ครับ อืม
นอนอยู่เฉยนอนหลับอยู่เด็กนอน
แล้วก็เป็นการแบบนอนแล้วก็หลับตาครั้งสุดท้ายแล้วก็น้องไม่มีโอกาสเลยฮะ
ไม่มีโอกาสที่จะลืมตาขึ้นมาแล้วก็กินนมแล้วก็กลับบ้านรอผู้ปกครองมารับ
แล้วก็มีภาพเด็กฝาแฝด ที่แบบว่า เขาบอกว่า อยู่เขาเด็กฝาแฝดเขาเด็กๆพวกเนี้ยแล้วอายุอายุเขากำลังติดกันอะ ครับ อืม กำลังอยู่วัยน่ารัก เลยเนาะ อืม
เวลาเขาตายเขาบอกว่าแม่เขาบอกว่าไม่อยากจะเชื่อ ว่าลูกเขาเกิดวันเดียวกัน
และในที่สุดแล้วลูกเขาก็ตายวันเดียวกัน ไปพร้อมกัน
แต่เด็กที่รอดก็มีนะฮะคนนั้นก็บุญเหลือเกิน
ยังตาม ไปยิงต่ออีกนะ ขออนุญาตเล่าเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้คนลืม ปกป้องอืม อืม ฮะ
คือเหตุการณ์หนองบัวลำพู วันที่หกตุลาคม
ต้องยอมรับนะฮะไม่ใช่เป็นข่าวเฉพาะในประเทศไทยทั่วโลก
ทั่วโลกพูดถึงข่าวนี้กันหมดเป็นวันที่คนไทยเสียน้ำตา
เป็นวันที่คนไทยต้องสะเทือนใจอีกครั้งหนึ่ง
เหตุกาดยิงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ย
ผู้ก่อเหตุสิบตำรวจเอกปัญญา
ซึ่งเคยรับราชการ อยู่ที่สถานีตำรวจ ครับ
ภูทรนาวังที่หนองบัวลำพูนี่แหละ
ปรากฏถูกไล่ออก ถูกไล่ออก ฮะ

มีส่วนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะฮะและทางเจ้านายจับได้
ก็คือยาบ้าเนี่ยแหละ ตำรวจแต่เสพยาบ้าก็ ถูกต้องครับ

แค้น แล้วก็มาที่เนี่ย

โรงเรียนนี้เป็นประจำเพราะว่าต้องมาส่งลูกมารับลูก
คุณครูก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
วันนั้นสิบตำรวจเอกปัญญาถืออาวุธปืนยาวคือลูกซอง
ปืนสั้นขนาดเก้ามมแล้วก็มีดเนี่ยบุกไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
องค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์เนี่ย จากนั้นปุ๊บ
สิ่งที่คนคนนี้ทำคือใช้ปืนยิงแล้วก็ใช้มีดฟันเด็กเล็กฮะ
เด็กกำลังนอนอยู่ยี่สิบสี่คนเสียชีวิตฮะ
แต่ปรากฏมีเด็กคนหนึ่งสามขวบคิดถึงความเด็กน่ารักสองสามขวบ
ที่เสียชีวิต สองสามขวบโอ้ โหกำลังพูดกำลังเดินเลยอะ
เด็กสามขวบที่รอดเนี่ยเขาไปนอนอยู่สุดมุมห้อง ครับ
รอดชีวิตมาได้เพียงหนึ่งคนฮะ
น้องบอกน้องนอนคุมโปงอยู่ ก็เลยรอด อืมใช่
เมื่อกลับมาถึงบ้านปุ๊บสิบตำรวจเอกปัญญาเผารถของตัวเองก่อน เผารถของตัวเองก่อน ครับ
จากนั้นก็เข้าไปยิง

เลี้ยงภรรยาจนเสียชีวิตก่อนยิงตัวเองตาย

ระหว่างทางที่กลับไปบ้านนี่ก็คือ ยิง

เป็นฤทธิ์ของยา ยาบ้า
ที่ไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้
คือ ใช่หมด นี่คือ การล้างแค้น
สิ่งที่แบบมันเลวร้ายที่สุดเลยอะ มันก็ คือมันก็คือ

จึงไปยุ่งกับยา และ อืม
เมื่อเวลาที่สังคมไม่ไม่สามารถจะ support ตัวเขาเองได้ Support
เขาก็ ดิ้นออกมาเป็นความหลอน อะฮะ ครับ
มัน ก็ ต้อง ต้องเศร้า เนาะ ซึ่งวันนี้เมื่อวานนี้นั่งดูข่าวไทยรัฐตอนเย็นก่อนเข้าข่าวใส่ไข่ไหม มีไร่สามสี่ร้อยไร่ กาญจนบุรี เสพยา ติดยาบ้าคือแล้วแต่คนคือการว่าวันนี้ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลเลยยาบ้าตอนนี้กำลังทำลายประเทศอยู่นะ เศร้าครับเป็นโศกครับ อืม อืม ครับ อืม อืม
ถูกต้องครับระบาดหนักนะฮะ ท่านผู้ชมฮะเศรษฐกิจไม่ดีปุ๊บคดีที่เป็นมหากาพย์ของวงการบันเทิงดาราเข้าไปเกี่ยวข้องมากมายเลยจริงๆ ครับ
ตัวเองเนี่ยเล่าแล้วตัวเองก็พอรู้เหตุการณ์ ครับ

วันหนึ่งเด็กเคยเล่าในรายการไปแล้ว อืม

อย่าใช้ว่าดาราคือเขามาเล่นละครกับเราอยู่แรก
สักพักหนึ่งออกไปทำงานกันหมดเลย

เป็นมหากราบที่คนคนหนึ่งที่ทำออกทีวีบ่อยนะ
ออกทีวีด้วยการทำศัลยกรรม สัมภาษณ์พิธีกรทุกคน อ่า ครับผม
ออกทุกช่อง กลายเป็นเงินหมื่นล้านไปอยู่กับเขา อืม ฮะ
แล้วบอกว่ามีการเทรดฟอร์รง ฟอเร็กซ์กัน สรุปแล้ว ไม่ฟอร์ฮะ ครับผม
อะคนนี้โปะคนนี้คนนั้นโปะคนนั้นสรุปเป็นที่มาของแชร์ลูกโซ่ที่ใหญ่ที่สุดหรือเปล่า
ยังไม่รู้ตอนนี้ มหากาพย์มีทีมงานเป็นของตัวเองมีทีมงานสร้างพอร์ตหุ้นขึ้นมา
เป็นแชร์ลูกโซ่ครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยฮะ

ที่ทำเอาสั่นสะเทือนทั้งวงการบันเทิง

พี่ชายก็ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ

หลังจากศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวในคดีแชร์ฟอร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ สาม ดี
คนที่ชื่ออภิรักษ์โกธิ
เป็นผู้ก่อตั้งประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหาร

มีดาราเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่เยอะแยะหมด

แล้วก็มีแบบว่าทำกิจกรรมกับดารา

แล้วก็ชักชวนนะฮะคนต่างนานาว่ามีดารามาลงนะ

คนก็ หลงเชื่อ ครับผม ช่างแต่งหน้า เชื่อไหมเจ็ด

แล้วโดนกันคนละสามสี่แสนสี่ห้าแสน
ดารา โดนเยอะมาก

เขาถึงบอกว่าหลังเขาจะบอกให้ดาราออกมามา
มาจนถึงกลายเป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้ไงฮะ
ครับอือฮึ ความเชื่อค่ะคนหนึ่งในวงการหนึ่งได้ไปเล่น
แล้วก็ได้เงินมา ได้เงินมา ง่าย สองปีแรกทุกคน ได้

คนอยู่ข้างๆกันก็จะเชื่อ
ก็เป็นการ ปาก ต่อ ปากกันแต่ ข่าวเนี้ย
บางคนถามว่าทำไมมันถึงเป็นคนตายก็เยอะนะฮะ
เพราะอย่าลืม ถ้าสมมุติเขาบอกว่าเดือนนี้คุณลงทุนล้านหนึ่ง อืม
คุณได้เงินกลับมาปุ๊บ ลง ลงต่อ
ก็ไปกู้หนี้นอกระบบ ไปขายนู่นขายนี่ ครับใช่
เพราะเชื่อว่าได้ จนวันหนึ่งปุ๊บ แชร์ลูกโซ่ล้มปุ๊บ ใช่
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่เราไล่เรื่องแชร์ลูกโซ่เยอะมากนะ
แชร์ลูกโซ่เด็กเล็กสุดนี่คือเด็กปห้านะ

เป็นเท้าแชร์เหรอมดเป็นเท้าแชร์เลย

ป๕นะฮะสุดยอด
เป็นรูปแบบแชร์ลูกโซ่ของนายอภิรักษ์เนี่ย
ก็รีบถอนเงินออกจากธนาคารแล้วก็หลบหนีไปต่างประเทศ
ก่อนที่เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย

กบดานอยู่ที่คอนโดมิเนียมย่าน ทองหล่อ ฮะ
พยายามสืบสาวดำเนินคดีผู้ร่วมขบวนการดังกล่าวเนี่ย
รวมถึงมือการเปิดเผยรายชื่อคนในวงการบันเทิง

สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองสวรรคตฮะครับ

คงความโศกเศร้าเข้ามาสู่สมาชิกราชวงศ์อังกฤษ

คือหลังจากวันที่แปดกันยายน

สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สอง

ยาวนานที่สุดในสหราชอาณาจักร

ที่ประสาทของในสก๊อตแลนด์นะฮะ
รู้สึกบาร์มอรอลถูกต้องไหมฮะ
ด้าน สวรรคต ใช่ค่ะราชวังบาบารัล
ขณะที่มีพระชนพรรษาเก้าสิบหกพรรษาฮะ

พระองค์ทรงครองราชมาถึงเจ็ดสิบปี
ในการนี้เจ้าฟ้าชายชาวองค์มงกุฎราชกุมาร
ผู้ดำรงพระยศเจ้าชายแห่งเวลมายาวนาน
ก็ได้สืบทอดราชบัลลังก์เป็นกษัตริย์ชาวที่สามทันที
แล้วก็คาเมร่านะครับคาเมร่าที่เราแบบรู้จักกันมา

ซึ่งเขาบอกว่าเป็นพระราชินีที่องค์หนึ่ง
ที่ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ

แต่งตั้งนายกรัฐมนตรี ถูกต้องเ พราะว่าก่อน ที่ท่าน จะ สิ้นพระชนม์นะครับก็ยังไปแต่งตั้งท่านนายกด้วยในของประเทศอังกฤษด้วย ใช่ที่ยังไปจับ มือ สิ้น

ใช่ยังออกงานนะจนวินาทีสุดท้ายเลยใช่
ก็แบบว่ายังออกการคือเขาบอกว่าเหมือนแบบร่างกายท่านเออพระกายดับไปเองอะ
แต่ก็มีคนจับว่าพระองค์ทรงพระประชวร ดูจากเออทุกสิ่งอย่างพระองค์ทรงประชวร ครับ ครับ
จนในที่สุดอีกสองวันสามวันในไม่ถึงอาทิตย์ต่อมาก็มีการประกาศว่าพระองค์เสด็จสวรรคตแล้ว
ถือว่าเป็นพระราชินีนะฮะที่ปฏิบัติ พระราชกรณียกิจมายาวนานทรงครองราชย์มาเจ็ดสิบปี
ขณะที่พระองค์ทรงพระชนมายุเก้าสิบหกพรรษานะฮะ

ก็เป็นเรื่องที่ทั่วโลกต้องจดจำ

แล้วก็มีการถ่ายทอดสด อ่า งานพระราชพิธี ใช่
ทั่ว โลกด้วย ใช่ ซึ่งทั่วโลกก็ได้ชมติดตามกัน นั่นเองนะครับ
นั่นแหละฮะเราขออันดับเจ็ดที่มีเหตุการณ์เยอะแยะ ครับ
แต่เราน่าจะเล่าถึงเจ็ดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ฮะเหตุการณ์ใหญ่ๆสำคัญสำคัญ นะครับอะ ในประเทศไทยเหตุการณ์ เนาะ
มาถึงเรื่องราวของช่วงปีใหม่ที่จะถึงเร็วๆนี้นะครับผมนะฮะ
หลายคนหยุดปีใหม่แต่ว่าทางผบตรบอกว่า
ตำรวจไม่หยุดทำงานนะครับ
เพราะว่าจะส่งกำลังพล ห้าหมื่น นาย
คุมเข้มลดอุบัติเหตุ เจ็ด วันอันตรายนั่นเองครับ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์นะกิติประพัฒน์นะครับผม

เปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับได้สั่งเตรียมความพร้อมกำลังพลกว่า
การจราจรแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนที่เดินทางกลับ
ภูมิลำเนานั่นเองนะครับรวมถึงนะการป้องปรามนะครับผมไม่ให้มี
การฝ่าฝืนกฎจราจรด้วยการบังคับใช้กฎหมายเพื่อลดอุบัติเหตุโดยจะ
ปฏิบัติงานตลอดช่วงเทศกาลนะครับไม่มีวันหยุดกันเลยทีเดียว โดยได้
เปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนดังนี้นะครับ
หนึ่ง อำนวยความสะดวกการจราจรเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเดินทางอย่าง
ปลอดภัยนะครับโดยคาดการณ์ว่าปีนี้จะมีรถเดินทางเข้าออกกรุงเทพ
หานครเนี่ยมากถึงจำนวน เจ็ดจุดสาม ล้านคันนะฮะโดยปริมาณรถขาออก
มากที่สุดนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ธันวาคมนะครับแล้วก็
ปริมาณรถขาเข้ามากที่สุดเนี่ยในวันที่สองและสามมกราคมจึงสั่งการ
ให้ทุกหน่วยประสานเจ้าเจ้าของถนนนะฮะคืนพื้นผิวการจราจร
จุดที่มีการสร้างซ่อมแซมเป็นเหตุให้รถเนี่ยชะลอตัว โดยสามารถคืน
พื้นผิวได้ทั้งหมด สี่ร้อยแปด จุดทั่วประเทศนั่นเอง สอง ครับ การป้องกัน
แล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับกำหนดเป้าหมายให้ทุกจังหวัดเนี่ย
ลดจำนวนอุบัติเหตุผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บจากค่าเฉลี่ยปีใหม่
สาม ปีย้อนหลังนะครับไม่น้อยกว่าร้อยละห้านะครับโดยมีมาตรการให้
ทุกหน่วยเนี่ยทำบัญชีกลุ่มเสี่ยงนะครับในพื้นที่เพื่อเข้าไป
รณรงค์ประชาสัมพันธ์ป้องปรามกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ตั้งจุดตรวจนะครับ
เพื่อกวดขันจับกลุ่มการกระทำความผิดกฎจราจรนะครับที่เป็นปัจจัยเสี่ยง
ในการเกิดอุบัติเหตุได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่การขับรถลักษณะเมาสุรานั่นเอง
ขับรถเร็วเกินกำหนด ไม่สวมหมวกนิรภัย แล้วก็ไม่รัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ
โดยในห่วงเจ็ดวันเนี่ยควบคุมเข้มข้นนะครับได้สั่งการให้เพิ่มความเข้มข้นนะครับ
ในการกวดขันวินัยครับโดยมีการตั้งจุดตรวจทั่วประเทศทั้งหมดนะครับ
จุดนะครับ จากการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้อย่างมีนัยสำคัญต้องสร้างจิตสำนึกการขับขี่ปลอดภัยตามกฎจราจรให้กับสังคมด้วย อืม
ซึ่งตำรวจได้ทำโครงการอาสานะครับผมนะตำรวจจราจรร่วมกับมูลนิธิเมาไม่ขับ
แล้วก็บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดนะครับจสร้อย
รวมถึงสวพเก้าหนึ่งครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ย
ส่งคลิปกล้องหน้ารถนะครับหรือว่าคลิปกล้องโทรศัพท์มือถือ
ที่บันทึกเหตุการณ์การกระทำความผิดกฎจราจรที่สำคัญ
ที่ใช้เป็นพยานหลักฐานในทางคดีของตำรวจได้
ศกาลปีใหม่นี้นะฮะจะมีแคมเปญพิเศษครับเจ็ดวันเจ็ดคลิป เจ็ดหมื่น ฮะ นี่ ครับให้ประชาชนส่งคลิปต้องเป็นคลิปการจราจรคลิปอื่นไม่ได้นะฮะ นะครับคลิปส่งคลิปมาในช่วงเจ็ดวันแล้วก็จะมีการคัดเลือกเจ็ดคลิปนะครับผม ว้า ว อืม
ทั้งนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความห่วงใยสำหรับ
การเดินทางของพี่น้องประชาชน จึงอยากเน้นย้ำ สิบ ข้อในการขับขี่ปลอดภัยมีอะไรบ้าง
ข้อหนึ่งครับสภาพร่างกายของผู้ขับขี่มีความพร้อมและต้องพักผ่อนเพียงพอด้วย
สองครับ ตรวจสภาพรถก่อนออกเดินทาง
สาม ศึกษาและวางเส้นทางเพื่อให้ถึงที่หมายโดยปลอดภัยนะครับ
ข้อ สี่ สำคัญมากครับ ดื่มไม่ขับ
รวมถึงผู้โดยสารต้องไม่ดื่มแอลกอฮอล์บนรถโดยเด็ดขาด
ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้นั่งแล้วก็ผู้ขับด้วยนะครับห้าครับถึงช้าหน่อยแต่ปลอดภัย
ไม่ขับเร็วเกินกำหนดนะครับผมนะฮะที่กฎหมายกำหนดไว้
อ่าหกนะครับใช้อุปกรณ์นิรภัยขณะขับขี่แล้วก็โดยสาร
เช่นอะไรบ้างขับมอเตอร์ไซค์ต้องมีหมวกนิรภัย
ถ้าสมมติขับรถยนต์ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยครับ
ปฏิบัติการ อ่า ปฏิบัติตามกฎจราจรและคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่เปิดเพลงเสียงดังหรือก่อความเดือดร้อนรำคาญในทาง
ถ้ารู้สึกว่าง่วงนอนหรือเพลียให้คุณแวะพักครับ และ สิบ ครับ
มีน้ำใจให้เพื่อนร่วมทางบนท้องถนนนั่นเอง
สำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนต้องการสอบถามเส้นทางแจ้งอุบัติเหตุนะครับหรือขอขอความช่วยเหลือ
โทรไปเลยครับ หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ทางหลวงทั่วประเทศ
หรือว่าโทรไปที่ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด ครับกทมและปริมณฑล
หรือว่าจะโทรไป หนึ่งเก้าหนึ่ง และ หนึ่งห้าเก้าเก้า นั่นเอง
ด้วยความเป็นห่วงจากนะครับตำรวจทุกๆขั้นนะครับผม
ตอนนี้ สนใจว่า เจ็ดหมื่นนั่นแหละค่ะส่ง ได้อะไรใช่
คลิปไปที่ไหนอะคะ ส่งคลิปมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เลย
หลายๆคนก็เตรียมส่งคลิปกันแล้ว ใช่ครับเจ็ดวันเจ็ดคลิปเจ็ดหมื่นฮะ เจ็ดวันเจ็ดคลิปจะต้องเจ็ดคลิปคลิปละหมื่น ใช่ครับ ใช่เลยค่ะ

คุณอย่ามาถามฉันว่าบ้านดิฉันมันทั่วเมืองอยู่แล้วคุณขากทมเนี่ยแต่เขามีการขีดเส้นเลย

เขาบอกว่ากทมตอนนี้มีการขีดเส้นรถไฟฟ้าสามสาย
ในเดือนเมษานี้จะ ต้องใช่ ค่ะของ ปีหน้า อ่าฮะเพราะ ลาดพร้าวน่าจะคืนแล้วเ เมษาเนาะ
นี้ นะฮะแต่รามอินทราเนี่ยน่าจะนานอีกนานหน่อย อะ จริงเหรอ มาดูกันเลยจาก
รองปลัดกทมค่ะนะคะนายณรงค์เรืองศรีเปิดเผยบอกว่าจากการประชุมเร่งรัด ที่จะต้อง คืนพื้นที่ถาวรตลอด ครับผมกี่ปีแล้ว ก็ไม่รู้เนาะ
แนวเส้นทางโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าค่ะ ใครอยู่แถวไหนนะคะฮะ
เตรียม ตัวไว้ดูดีๆนะคะ ตั้งแต่เมษาเป็นต้นไป ในพื้นที่กรุงเทพที่จะร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะคะ อืมครับผม
ที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม
สายสีส้มนี่คือวิ่งจากศูนย์วัฒนธรรมมินบุรีเอ่อศูนย์วัฒนธรรมถึงมินบุรี ครับ
โอเคก็แถวบ้าน อ่ารถไฟฟ้าสีชมพู ตรงไหนคะ
ใช่ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ลาดพร้าว สำรอง ครับ ว้าย อามาแล้ว

กะปิก็นั่งมาได้เลยอะเหรอ เลิศ เนาะ ใช่มดนะ ฮะ ไปแบบสำโรงไปอะไรได้เลย ใช่นะคะ
เขาจึงทางด้านของรองปลัดเนี่ยแบบขอความร่วมมือจากรฟมและผู้รับเหมา
บอกบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางท่อประปาท่อร้อยสายไฟฟ้าครับ
การซ่อมผิวจราจร การปรับปรุงเกาะกลาง หรือแม้แต่การขึ้นลงสถานี
ส่วนไหนที่สามารถดำเนินได้ก่อนขอให้เร่งดำเนินการเลย
และรวมไปถึงการตรวจสอบระบบระบายน้ำให้ด้วย
เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาบอกโอ้โหติดกันทีเนี้ยอ่าฮะ
ครึ่งแบบครึ่งชั่วโมงกิโลหนึ่งอะ ใช่หมดถ้าฝนลง มานี่คือหนักเลย ใช่
กลายเป็นสองชั่วโมงครึ่ง อ่า สองชั่วโมงกว่าพี่อ้วน คุณอ้วนเดี๋ยวนี้แบบว่าตรง ลาดพร้าว ใช่ เข้าใจ มา
ถูก ใช่เลย แต่ว่า เออ นะฮะ ตอนนี้จะโล่งแล้ว
กำลังจะค่อยๆทยอยและเดือนเมษา

พื้นที่การจราจรให้กับเราแล้วค่ะ อะ

เพราะปกติเราจะแบบเอ๊ะจะต้องผ่านไปอีกกี่ปีเนอะกว่าจะเสร็จ
กตรงนั้นน่ะ อื้อหื อ หนักหนามากมายเลยทีเดียวครับ นั่นก็หนัก หนาเนาะ
เวลาเขาคืนพื้นที่เสร็จแล้วเขาทำแบบว่าให้มันเรียบร้อยแล้วมันสวยมากนะคุณ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องถ้า สมัยก่อนเนี่ยนะจำได้เลยถนนสุขุมวิทเนี่ยเนาะ นะครับ
เคยรถติดอยู่ประมาณห้าชั่วโมง โอ้โฮ ทานข้าวโตใน
เมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อน นะครับอะ ตอนนี้สะดวกสบายแล้ว ท่าน ผู้ชมฮะ อีกสิ่งหนึ่งที่พวกเราเอะอะ
จะต้องรอขายคนจีนรอประเทศจีนมา มันเป็นความหวังอย่างเนาะ ค่ะอืม ใช่
ปิดโรงแรมสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาบอกโอ้โหตอนนี้ถ้ำนาคา ครับ
อืม คิวคนจีนรอนี่นานมาก คราวนี้จะนอนไหนกันโรงแรมไม่พอ โอ้โห
คือเขาเขารู้ว่าที่นั่นศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แบบ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เขาอาจบางทีเขาชอบปีนเขา
ชอบอะไรอย่างนี้เขาอาจจะเขาอาจจะไม่รู้ ศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ไป เที่ยวเขาจะทำไปเวียง โ ถ
เราจะต้องเตรียมตัวเนี่ยเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังว่าวันที่แปดมกรา
เต็มไปหมดเลย ช่วงหน้า เมือง ท่องเที่ยว ช่วงหน้าครับ จะมาแล้วค่ะจะมาแล้วค่ะ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปา
โรเซ่ ไปค่ะ คุณอ้วนจ๋า มีของขวัญค่ะคุณที่ฉันจะมาขอมอบให้ เราต้องดูรายการนี้
เคล่ะต้องร่วมเช็คไปด้วยว่าเรามีสิทธิ์อะไรกับเขาบ้าง
ของขวัญจากรัฐบาลค่ะคุณขาแต่ละกระทรวงเลยนะคะ
ครับผมเขามอบมาให้เราอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ากับเราได้เลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีนะคะ
ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ย
เห็นชอบมาตรการในการที่จะมอบของขวัญ จาก ยี่สิบสอง หน่วยงาน ครับ
โดยมีมาตรการเด่นๆจากกระทรวงต่างๆ อะ อา
ฟังกันดู จากกระทรวงที่หนึ่ง ดูซิว่าใช้อะไรได้บ้าง ครับ
แหละ อ่านสนใจเลยสิ นะคะ
ในปีสองห้าหกหกนี้ แต่ต้องรอหลังหนึ่งมกรานะ
ใช่ใช่ใช่เลยนะคะ วงเงินไม่เกินสี่หมื่นบาท
ใช่ร้อยละสิบห้า นั่นก็คือลดหย่อนภาษีให้เหลือเป็นร้อยละสิบห้า อืม
ครับผม อ่านะคะและ ช็อปดีมีคืนค่ะคุณ อ่า
สองห้าหกหก นี้นะคะ วงเงินไม่เกิน สี่หมื่น บาท
เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ครับ
สำหรับผู้ที่เสียภาษีบุคคลธรรมดาไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนบริษัทนะคะ
หรือไม่รวมถึงคณะนิติบุคคลนะคะ
แต่มีสินค้าและการบริการ สิบ อย่างที่ไม่สามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้
คือ เหล้าเบียร์ไวน์ สุรา ยาสูบ ซื้อรถยนต์ ซื้อจักรยานยนต์ ซื้อเรือซื้อหนังสือพิมพ์ อ่าฮะ
ค่านิตยสารเป็นต้นอันนี้ ลดหย่อนไม่ได้ ครับเอ
นอกนั้นก็คือได้หมดลองไปศึกษารายละเอียดดูแล้วกัน
นะคะ และลดหย่อนภาษีลดลดหย่อนค่าธรรมเนียมจด เครื่องชงกาแฟดีกว่า
สิทธิและนิติกรรมที่อยู่อาศัยค่ะคุณ ให้เหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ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
ช่วงคืนปีใหม่ ส่งฟรีอวยพรกันเลย ใช่ ใช่
ลดค่าบริการปรายศนีย์ไทยยังมีอยู่เหรอ?
พี่ก็เวลาซื้อของออนไลน์ทุกวันนี้ก็ยังต้องส่งไปรษณีย์ไทยกันอยู่ยังมีอยู่นะโอเค
ถูกเดี๋ยวนี้กลายเป็นปรายศนีย์ไทยใช้เยอะกว่าเมื่อก่อน
เมื่อก่อนเราคิดจะส่งเอกสงเอกสารผิดเดี๋ยวนี้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์โลกจะเป็น
เขายิ่งใช้กันเยอะ ใช่ เฉพาะช่วง ยี่สิบหก ธันวาถึง ห้า มกราเท่านั้นนะคะ ใช่ อ่าฮะ
แล้วก็ต่อไปคือเข้าชมฟรีในกิจกรรมวิทยาศาสตร์ในพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้
ขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ ใน ช่วงนี้จนกระทั่งถึง แปด มกราคม ครับ ผม
โอ้โห มีกระทรวงอื่นด้วย ยังไม่หมดนะคะไปต่อนะคะ กระทรวงพัฒนาสังคมและ ความมั่นคง
ต่อไปเป็น ห้าห้าหมื่นหลัง อันนี้ ห้าหมื่นหลัง แล้วเราจะรู้ไหมว่าเราได้อะ แต่อันนี้เลิศอันต่อไปที่บางคนเนี่ยจะหาบ้านเช่า อ่า
ห้าสิบบาทต่อวันค่าเช่าเดือนละพันห้าร้อยบาทต่อเดือน

สุดยอดมากเลยห้า ห้าพันหน่วยนะ ห้าพันหน่วยสนใจนะ
และโครงการบ้านเช่าซื้อในจำนวน หนึ่งหมื่น หน่วย

อัตราดอกเบี้ยพิเศษด้วย
โอเค ผู้มีรายได้น้อย

เปิดให้วิ่งฟรีทางด่วนพิเศษระหว่างเมือง

ก็คือ ในช่วงของ ยี่สิบเก้า ธันวาถึง สี่ มกราคม

ใช่ ยกเว้นค่าโดยสารนะคะเลิศ เนาะ นะฮะ เลิศ
รถไฟฟ้าชานเมืองสีแดงค่ะคุณคะ อื
ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนของวันที่ หนึ่ง มกราคม ครับผม
เรือไฟฟ้าจะให้บริการฟรีในช่วงของสาม สามสิบเอ็ดถึงหนึ่งค่ะ ฮะ
ลดค่าโดยสารบขสค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ทุกเส้นทาง ค่ะ โอ้ โห
ขยายเวลาการเดินรถเมล์ในเขตของกรุงเทพค่ะ นะคะ ครับผมฮะ
ขยายเวลาเปิดการบริการเดินรถของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสายสีม่วงค่ะ คุณคะครับผม
ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง มกราด้วย ครับ
และภูเก็ตค่ะตั้งแต่ยี่สิบเก้าจนกระทั่งถึงสามมกราค่ะ โอเคไปต่อไหมคะ กระทรวงพลังงาน ยังไม่มีมา โอเค ไปต่อครับยังไงครับผู้ว่า ใช้ไฟฟรีไหมคะ
ตรึงราคาของน้ำมันทุกชนิดในช่วงนี้ตรึงเอาไว้ตรึงตรึง
เขาไม่ขึ้น ยืนยัน จนกระทั่งถึง สาม มกรา สบายใจได้โอ้โฮ อย่าเปรี๊ยะนะครับครับ
กับข้องกับข้าว ต่างๆ สบายเลยนะคะ ให้กับผู้มีรายน้อยรายได้น้อยค่ะ ค่ากงค่าแก๊สอะไรอย่างงี้ครับ
ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐร้อยบาทต่อคนเป็น ระยะเวลาสามเดือน นะคะ อืมครับผม
แล้วก็หาบเร่ต่างๆร้อย ร้อยบาทต่อคนต่อเดือน
ตั้งแต่ช่วงมกรานี้คือหนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม
โอ้โห หลาย เดือนอยู่นะ ใช่คร โอเคนะ อันนี้สำหรับ พ่อค้าแม่ค้าสบายอยู่นะ
ต่อไปนะ กระทรวงต่างประเทศค่ะ ค่ะ ครับผม เดิน ทางฟรี
ให้บริการหนังสือเดินทางด่วนภายในวันเดียว
ยังไม่พอนะ ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย ฮะ ฟรี
ใช่ที่แจ้งวัฒนาเอาไปเลยนะคะ
บริการแปลเอกสารภาษาอังกฤษโดยไม่คิดค่าบริการตั้งแต่ สามถึงสามสิบเอ็ด มกราที่ สถาบันของของที่กรมการกงสุลค่ะ
ครับผมนะฮะ ของ ขวัญวันปีใหม่จากกระทรวงต่างเนี่ยแหละค่ะ ครบทุกกระทรวง แล้ว
ก็เลือกใช้กันได้เลยนะฮะ มีความสุขในช่วงปีใหม่นี้ใช่ค่ะ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ตื่นมาแล้วแบบตกใจบอกวันนี้ห้าจังหวัดที่คนดื่มมากที่สุด
เขาคาดกันว่าห้าจังหวัดกรุงเทพต้องอันดับหนึ่งแหละ
ไม่ใช่มด นี่จังหวัดน่านเต็มคาราเบล
จริง จริง น่านเหรอ น่าน จังหวัดที่สงบที่สุดเนี่ยนะ ครับผม

อันนี้เรากำลังจะบอกว่าเปิดรายชื่อห้าจังหวัดที่คนดื่ม

เปิดรายชื่อ ห้า จังหวัดดื่มมากที่สุด
มา สี่ จังหวัดนะครับผมนะฮะวันนี้ครับศูนย์ศึกษาปัญหาการเสพติดนะครับ
จัดเสวนารายงานผลวิจัยเกี่ยวกับปัญหาสารเสพติดโดยงานเสวนาวิชาการนะครับ
แล้วก็ประชุมนะฮะวิชาการศูนย์การศึกษาปัญหาการเสพติด
ร่วมกันนำเสนอผลการวิจัยเกี่ยวกับผลกระทบนะครับแนวทางการแก้ไขปัญหาสารเสพติดจากผู้เชี่ยวชาญ
เพื่อนำไปสู่การต่อยอดในการเชิงวิชาการนะครับแล้วก็นำไปแก้ไขปัญหาสารเสพติดในสังคม
โดยในตอนหนึ่งนะครับดรนายแพทย์อาทิตย์นะฮะตันอารีเนี่ย
โรงพยาบาลศรีธัญญากล่าวถึงรายงานสถานการณ์การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
รายจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยที่ทำการสำรวจมา
พฤติกรรมการดื่มในระดับพื้นที่จากกลุ่มตัวอย่างเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน คนทั่วประเทศ
พบว่าร้อยละยี่สิบแปดของประชากรเนี่ยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป
ดื่มสุราในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ร้อยละเก้าของวัยรุ่นไทยอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี
ดื่มสุรานะครับผมแม้ว่ากฎหมายห้ามจำหน่ายแอลกอฮอล์ให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีก็ตาม
ขณะที่สัดส่วนของนักดื่มที่มีพฤติกรรมเสี่ยงสูงนะครับคือ
ดื่มบ่อยฮะอย่างน้อยเนี่ยดื่มทุกสัปดาห์
ร้อยละ สี่สิบสามจุดแปด ดื่มหนักเลยนะฮะ
ร้อยละ สามสิบห้าจุดเก้า ดื่มแล้วขับขี่ยานพาหนะ
ร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหก โอ้เยอะนะ
ถูกต้องครับก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนความชุกของการดื่มนะฮะรายภาค
พบว่าทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
มีนักดื่มวัยผู้ใหญ่เนี่ยสูงที่สุด
สำหรับสัดส่วนการดื่มประจำเนี่ยมากที่สุดคือพระกลางนะครับ
เมื่อเทียบกับรายจังหวัดที่ดื่มมากที่สุดห้าอันดับแรกมีจังหวัดอะไรบ้าง
น่านครับเชียงรายแพร่ มุกดาหารแล้วก็พะเยาเหนือหมด

จากการ สำรวจนี่คือภาคเหนือมาแล้วสี่จังหวัด นะครับ อีอีสาน อยู่ หนึ่ง อ๋อ อากาศดีหรือไง?
ก็อาจจะ เป็น อาจจะ เย็น อาจ จะเย็น แต่มา ปีนี้อีสานเร็วเย็นกว่าเหนือ
ถูกต้องนะครับผมมีมุกดาหารทางภาคอีสานเนี่ยมาติดโผล่เขาด้วยนะครับ
และจังหวัดที่ดื่มน้อยที่สุด นี่เลยฮะ ยะลา อ๋อภาคใต้
ภาคใต้ครับนะครับก็จะมีชาวพี่ชาวไทยมุสลิมก็จะไม่ดื่ม
ถูก อ่า แต่จะมีร้านชาเยอะ อ่าชากาแฟเขาจะไปดื่มนมดื่มชากัน
ในช่วงกลางคืน มียะลาปัตตานีนราธิวาสพังงาค่ะ โอ้
ใต้หมด ใช่ และมีภาคกลางคือสิงห์บุรีครับ เออไม่น่าเชื่อว่าสิงห์บุรีติด อู้
อ่า เป็นจังหวัดที่คนดื่มน้อยมากที่สุด ด้วย อ๋อ นะฮะ สงสัยมีปลา ช่อนไง อืม
ปลาช่อนแทนการดื่มแอลกอฮอล์นะครับสำหรับข้อมูลที่น่าสนใจ
จังหวัดที่พบการดื่มมากที่สุด ห้า อันดับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ที่เขาทำการสำรวจมานะครับอันดับลดลงเนี่ย
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีได้แก่จังหวัดลำปางฮะ
จากอันดับหนึ่งเนี่ยลงมาอยู่ที่อันดับยี่สิบสอง
โอ้ดีใจจังค่ะ จังหวัดจันทบุรีครับจากอันดับที่สี่นะครับ
ลงมาอยู่ที่อันดับ สิบแปด และสุโขทัยจากอันดับ ห้า ลงมาอยู่ที่ สิบเจ็ด นั่นเอง ส่วนจังหวัดที่มีความเสี่ยงต่ำสุดนะครับ ยังคงเป็นกลุ่มจังหวัดเดิมๆเพียงแต่สลับอันดับกันเท่านั้นนะครับ อืม อ๋อ
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าวิเคราะห์แล้วก็เรียนรู้จากจังหวัดเหล่านี้นะครับเราจะมีมาตรการในพื้นที่อย่างไรกันบ้างนั่นเอง โอ้
ก็ไม่ต้องพยายามแข่งกันมาเป็นอันดับหนึ่งเนาะ ถูกต้องนะ
เอาล่ะแต่สิ่งหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวหลังจากเปิด
เปิดเปิดเป็นอาการเราคงจะให้ประชาสัมพันธ์กันมากขึ้น ครับ
คือเราจะเปิดรับนักท่องเที่ยวจีนอย่างที่บอกโอ้โหรอคอยกันเหลือเกิน
เชียงใหม่รอเหลือเกินภูเก็ตรอเหลือเกินครับ
ชนบุรีกรุงเทพเราเองก็รอนักท่องเที่ยวจีนกันพอสมควร
แล้วมีคนถามคุณอนุทินว่าเราจะรับมือกับชาวจีนยังไงอะไรยังไง
อย่างเช่นเมื่อวานนี้เอาแบบเมื่อวานนี้ข่าวเห็นไหมฮะ
ไปอิตาลี จากจีนไปอิตาลี
ครึ่งลำเป็นโควิดหมดเลย อืม คือเขาบอกบอกว่าเอ่อ
คนจีนเนี่ยทางด้านของนโยบายของรัฐบาลเขาอะตอนแรกก็คือเฮียบเลยนะ
ไม่มาไม่ปล่อย นะคะโควิดเป็นศูนย์เลย ครับ ฮะ
แต่สุดท้ายแล้วยูเทิร์นกลับลำเลย ใช่ไหมจึงทำให้ เกิด อืม ปล่อยไป
เพราะมันมีความมั่นคงคือคนเริ่มออกมาประท้วงแล้วนะฮะใช่
ก็ว่าจะจะทำให้โควิดเป็นศูนย์เป็นไปไม่ได้หรอก นะตอนเนี้ย ค่ะ ครับ
ต้องอยู่กับโควิดโควิดเอาง่ายง่ายกสิกรไทยเนี่ย
ภายในประเทศเนี่ยค่ะทั้งการตรวจเชื้อเมื่อไปฮ่องกงเองเนี่ย
ก็ต้องตรวจอาทิตย์ลงเครื่องปุ๊บก็จับเราตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เลยนะ อ๋อ

หมื่นนะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
หน้ากากคุณถอดปุ๊บโดนปรับ

อืม โอ้โหเขาระเบียบจัด
ระเบียบจัดแล้วแบบ คือแบบทุกอย่างปรับเป็นเงินหมดเลย มากเข้มมากครับ
ล่าสุดเนี่ยเขาก็ผ่อนคลาย
เช่นมาเกาะก็จะเปิดแล้วแปดมกราคมเนี่ย
ซึ่งหลายคนเฮ้ยมันเร็วกว่าที่เขาคาดคะเนไว้เยอะ ฮะ
แล้วก็การเดินทางออกนอกประเทศของชาวจีนนั้นน่ะ
เมื่อก่อนทุกประเทศชาวจีนคือความหวัง
ไม่ต้องไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยหรอกทุกประเทศ

ก็น่าจะสามารถเดินทางได้โดยมีอุปสรรคที่น้อยลงกว่าเดิมเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ครึ่งปีแรกของปีหน้า

บอกเลยว่าศูนย์วิจัยกษิกรเขามองว่า
การผ่อนปลนหรือการผ่อนคลายมาตรการของทางจีนเนี่ย
บอกว่าการคาดการณ์ที่ยังระมัดระวังนะครับ
ตลาดนักท่องเที่ยวจะขึ้น สามถึงสี่ เท่า
ว้าว ว้าวฟังแล้วชื่นใจเนาะ ม อือฮึ

จะขยับมาเป็นหนึ่งล้านคน

และตัวเลขเนี่ยอาจจะมากกว่าล้านก็ได้
เงื่อนไขต่างเอื้อต่อการเดินทางมากขึ้น
โดยเฉพาะยิ่งถ้ามีทางการจีนอนุญาตให้ผู้ประกอบการกรุ๊ปทัวร์จากต่างประเทศ
เข้าไปทำการตลาดได้แล้วหมายถึงว่ากรุ๊ปทัวร์ไทยเนี่ย

จะมีจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คนเนี่ยน่าจะปิดปี หกห้า
ด้วยจำนวนสองแสนหกหกที่ผ่านมาเนี่ยปีปีที่ผ่านมา

น่าจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมากันเอง

เงื่อนไขต่างที่ลงตัวมากขึ้น
การระบาดของโควิดเนี่ยมันไม่น่าจะรุนแรงแล้วล่ะแล้วก็กลับมาเปิดของสายการบินระหว่างประเทศ
ตอนนี้เราจะเห็นสนามบินคึกคักแล้ว จะไปต่อคิวกันยาวๆแล้วนะครับ อืม
แล้วก็บอกว่าการเพิ่มของนักท่องเที่ยวในจีนเนี่ยหากเร่งตัวขึ้นได้ไม่ทันในไตรมาสของปีที่มีวันหยุดเทศกาลตรุษจีน
ครับ เขาบอกตรุษจีนเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะมากันนะ ซึ่งตรุษจีนปีนี้มาเร็วอีก มามกรา อืม อะฮะ ฮะใช่
ก็อาจจะต้องไปเร่งตัวในช่วงไตรมาสที่สามซึ่งเป็นในช่วงของการปิดภาคการศึกษาเขาว่าอย่างนั้น
แต่ต่อเนื่องกับวันหยุดในชาติจีนไตรมาสสุดท้ายอีกก็จะมีการแบบเขาก็มี long weekend เหมือนเราเนี่ยแหละ
ตรุษจีนใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีวันชาติจีน แล้วก็จะมีวันปิดการศึกษาศึกษาอะไรของเขาเนี่ยมันอยู่ใน ไตรมาสสุดท้าย อ่าใช่ ครับ อ่า
จังหวัดที่เขาจะไปกัน กรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่ชลบุรีเป็นจังหวัดท่องเที่ยวหลัก ครับ
แต่ปีนี้เขาบอกว่าอีสานน่าจับตามองนะ อ๋อเป็นแบบว่ารูทใหม่
เขานั่งรถรถรถไฟไปขึ้นที่หนองคายแล้วเขาสามารถไปได้เรื่อยไง
ที่มดบอกว่ามาถึงอ๋อมาถึงลาวแล้วใช่ไหมอ๋อ

จากที่ตัวเต็มเราก็จะเต็มเพราะว่าการผ่อนคลายต่างเนี่ยเราจงมั่นใจอย่าง
ในระยะข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้มันเห็นทางแล้ว อืม อ่า
รับอย่างน้อยเลยอะเขาบอกว่าก่อนที่จะเกิดการระบาดโควิดในปีหกสองเนี่ย
มีจำนวนมากกว่าสิบล้านคนนะ ที่มาบ้านเรา โอ้ย
เฉลี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคือเก้าแสนคนต่อเดือนนะ
ให้เป็นอย่างนั้นเนอะเศรษฐกิจของบ้านเราจะได้ฟื้นขึ้นมา
ถ้ามาทางหนองคายน่าสนใจ ก็ไม่รู้ก็คือวันนี้เขาไม่ได้มาทาง
คือเขานั่งรถไฟฟ้ามาได้แล้ว แล้ว ไปเที่ยว เวียงจันทร์เนาะนะฮะไม่ต้องมาลงที่สุวรรณภูมิหรือ ว่าดอนเมือง
แล้วเขาไปเที่ยวน้องคายเขาบอกพี่น้องชาวอีสานเราก็เตรียมเตรียมตัวรับเหมือนกัน
และหนังศีรษะไลโอ อ้าวเราสรุปข่าวกันมาจริงครูอ้วนฮะ
ที่จริงเบรกนี้มันเป็นเบรกของวงการบันเทิง
หากจะพูดถึงเรื่องราวดราม่าในปี สองพันยี่สิบสอง ของวงการบันเทิงเนี่ย
หลายคนก็เกาะติดกันอยู่นะฮะ
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกขอเริ่มเรื่องเร็วนี้
โตโน่น้องโตโน่

ผ่าดราม่า ผ่าดราม่าจริงเพราะตอนแรกทุกคนบอกโอ้โหกระแส อืม
วิภาควิจารณ์บอก ไม่ได้ไม่เป็น
ตอนนั้นต้องยอมรับว่ามันเชี่ยวพอสมควร
แล้วการไหว้แม่น้ำโขงเนี่ยจะยิ่งไปเป็นภาระให้เขาหรือเปล่า

แต่ในที่สุดแล้วก็เห็นความร่วมมือถึงขั้นว่ารัฐมนตรีไปรับอะ

ครับผมนะฮะแล้วก็มีในโลกโซเชียลก็มีการแบบว่าแซวน้องโตโน่ว่า

หนึ่งคนไหว้หลายคนให้
เพื่อบริจาคเงินเนี่ยช่วยเหลือซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้ทั้งสองโรงพยาบาลทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะ

ทำชาวเน็ตเสียงแตกว่าบางคนก็ชื่นชมความมุ่งมั่นของโตโน่แหละ

วิจารณ์กันว่าเป็นการสร้างภาระให้บุคลากรทางการแพทย์มากกว่าไหม

คนในวงการบันเทิงก็เกิดดราม่าจนแฮชแท็กเนี่ย
โตโน่พาคินติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
เจ้าตัวเนี่ยมุ่งมั่นทำสิ่งที่แบบว่ากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะ

ของโตโน่แต่ปรากฏว่าก็เสร็จแล้ว

ก็ได้เงินมาประมาณสักเท่าไหร่นะตอนจบอะ

ห้าสิบ เจ็ดสิบกว่าล้านนะฮะ
ก็ได้ทั้งสองโรงพยาบาลเลยอย่างน้อยก็เป็นการต่อชีวิตของเรานะครับ เรื่องที่สองฮะครูว่านะ ครับผม มาต่อด้วย
สายวิ่งมาราธอนอย่างก้อยรัชวิน อยู่ๆก็เกิดดราม่าเกิดขึ้น ดูที่ว่า
ชาวเน็ตออกมาพูดถึงว่าโครงการวิ่งมาราธอนสำหรับผู้หญิง Esther Bunny Woman Run
By อาทิรานะคะ อธิวรา

ด้วย อ่า ที่สาวก้อยเป็นพรีเซนเตอร์ว่าค่าสมัครอะสูง อ๋อ
ครับ แต่นำเงินไปบริจาคจำนวนน้อยเกินไปอ๋อ
ซึ่งเจ้าตัวก็เลยบอกว่าออกมาโต้บอกว่าถูกบิดเบือนข้อมูลไป
นั่นแหละเขาก็บอกว่านี่ก็เป็นของเอ่อ

อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นกระแสของวงการบันเทิง

อันนี้ยาวเลยนะ เกือบเป็น นี่ครับผมนะ
เนี่ยไม่รู้จักคุณโชคก็ได้รู้จักกันในเรื่องนี้เลย

หลังจากทั้งคู่เนี่ยตอบโต้กันเรื่องผลประโยชน์นะฮะ

กว่า ห้าสิบ คิว ที่รับไว้คู่กันนะครับ
สุดท้ายรายการดังของพี่หนุ่ม

ทำหน้าที่เป็นคนกลางนัดไกลเกลี่ย

จนสามารถจบปมปัญหาดังกล่าว

นี่คือประเด็นร้อนสนั่นโซเชียล
รวมดราม่านะครับในปี

เดี๋ยวก็มีกันอีกนะฮะเกี่ยวกับการแอบแซ่บไม่เบา
เหมือนกันยังไงดราม่านี่แอบแซวน้องนิ้งชัญญาจำได้ไหมกรณีที่

จริงแล้วเรื่องวงการบันเทิงยังมีเรื่องแบบแซ่บมีเยอะ

น้องนิ้งชัญญาจำได้ไหม ตอนนั้นพลอยหอวังกับคุณทูศิราช ทูศิราช
ใช่ไหมที่เขาแบบเป็นแฟนกันอยู่ อยู่ดีๆปุ๊บ ใช่ครับ
แถลงข่าวปุ๊บ น้องพลอยมาพูดว่าอ๋อโสดแล้วค่ะ นี่โยน
ทิ้งระเบิดลูกใหญ่เลย แล้วก็ยืนยันไม่ได้เป็นมือที่
สารทำความรักในที่สุดน้องนิ้งชัญญาเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ยืนยัน
ว่าไม่ได้เป็นมือที่สาม ทำความรักของพลอยหอวังกับแฟนหนุ่มเนี่ย ครับ
นะทูศิราชเนี่ยต้องพังลง ปรากฏนานๆทีจะคิดจะออกมาเคลื่อนไหว อืม
สักทีหนึ่ง คริสหอวังก็ได้เขียนข้อความผ่าน คุณคริสพี่สาว

อันนี้ก็ถือว่านักข่าวบันเทิงของไทยรัฐเราก็จัดอันดับนี้เป็นอีกหนึ่งข่าวแซ่บ

อีกหนึ่งข่าวที่กลายเป็นดราม่าช่วงข้ามคืน
คนที่ออกมาแชร์ก็คือเป็นคนที่มีเงินอะเขาใช้ภาษาอังกฤษ
ตอนนั้นเป็นข่าวถึงยายแป้งออนจิรานะครับ จนแป้งบอก ผม
ไปเจอกับแป้งออนจีรา
อืมคือเขาตอนนั้นเขาใช้ว่าดาราชื่อเล่นอักษรย่อปอปา ครับ
คุยเล่นกับเพื่อนระหว่างตักอาหารจนอาหารของดาราสาว
กระเด็นไปโดนเสื้อผ้าของเธอ สีขาวชุดสีขาว
มดาราสาวยังพูดจาไม่ดีกับเขาจนชาวเน็ตสงสัยว่า
เป็นใครก็คือคุณแป้งเนี่ยแหละซึ่งแป้งเขาก็ออกมาโพสต์
เล่ารายละเอียดพร้อมกับยอมรับแมนว่า
กล่าวขอโทษไปแล้วแต่อีกฝ่ายนึงอะเรียกว่าเป็นการ
แบบว่าเนี่ยดูดิ แป้งก็บอกว่าแป้งขอใช้พื้นที่ในการอธิบาย อืม
นี่คือแป้งออกจนในที่สุดมันก็เป็นการจบดราม่า
ใช่ครับผมนะฮะนะครับ

นี่ฮะเป็นเรื่องราวการเลี้ยงลูกนะครับผม
ก็เป็นดราม่าครับสำหรับหนุ่มบีมกวีแล้วก็น้องออย
นะครับแล้วก็มีคลอดลูกสาวฝาแฝดน้องไอวาแล้วก็น้องอัญญานะครับ

ออกมาได้ไม่นานก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นถูกคนวิภาควิจารณ์
เรื่องจับลูกเนี่ยถ่ายรูปคู่กับสินค้า
กลายเป็น topic นะฮะดราม่าลูกเพิ่งลืมตาดูโลก
ต้องมาช่วยพ่อแม่ขายของซะแล้ว

ถูกนะครับผมถ้างานเข้าแล้วได้เงินปังๆ แล้วเด็ก
น้อยอะยังไม่ทันจะเกิดนี่มีงานแล้วนะ

เกิดมาแบบว่ามากับโชคมาเงินกับทอง
เกิดมาปุ๊บน่ะไม่ต้องหล่อต้องสวยยังไม่ต้องหล่อไม่ต้องสวยด้วย

ถูกต้องงานนี้พ่อบีมเขาเลยออกมาบอกว่า
นานาจิตตังครับคุณผู้ชมการที่ลูกจะช่วยพ่อแม่ขายสินค้าเนี่ย
ของครอบครัวก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกอะไรค่ะ

เรื่องในครอบครัวกลายเป็นประเด็นร้อนครับ

ถึงไม่ได้ไปร่วมงานบวช ของลูกชายพี่เท่ งฮะ อ๋ อ อ๋
น้องโงเห้งนะฮะนะครับผม
ร้อนถึงคุณส้มนะฮะกับลูกสาวก็ต้องรีบออกมาตอบ
ข้อสงสัยดังกล่าวผ่านช่องยูทูปของตัวเองว่า
ที่ไม่ได้ถูกเชิญไปร่วมงานเนี่ยเนื่องจากฝ่ายบ้านพี่ชายเนี่ย
บอกว่าพี่เท่งเนี่ยจะบอกว่างานเล็กนะครับ
รวมถึงเป็นสถานที่สถานการณ์โควิดในช่วงนั้นด้วย
ยิ่งทำให้เกิดดราม่านะครับแล้วก็สงสัยในความสัมพันธ์ของพี่น้องคู่นี้ว่า
เอ๊ะมันยังไงกันแน่หรือว่าทั้งคู่แตกหักเป็นที่เรียบร้อย
พี่น้องไม่เคยทะเลาะกันแค่ลูกเนี่ยงอนกันตามภาษาวัยรุ่นเท่านั้น

มีครับผมเจอดราม่าครูอ้วนซะหน่อยไหมฮะ

ผมนี่ดราม่าคุณเกรทข้อแปดครับ
ข้อแปดเหรอคะ เจอดราม่าเดือดแบบไม่ตั้งตัวเลยนะคะ ครับ ผม

เหตุเกิดจากการไปคอมเมนต์แซวใต้ภาพเบื้องหลังการทำงานของนักแสดงรุ่นน้อง
แก๊ปจักริน ค่ะและแคร์วงวงวชิรา อืม
ซึ่งในภาพเนี่ยมีแคปชั่นว่าแค่ขึ้นเรือยังหวานขนาดนี้ อืม
โดยหนุ่มเกรทได้แซวคอมเมนต์ไปว่า เรียบร้อยไม่ต้องเบ่ง
นั่น ทำเอาชาวเน็ตไม่พอใจ มองว่าเป็นการเหยียดเพศ ฮะ
แถมยังขุดคอมเมนต์เก่าๆของพระเอกหนุ่ม
ที่มีลักษณะเหยียดเพศออกมาวิจารณ์กันจนยับเลย นะคะ ครับผม
จนเกิดแฮชแท็กเกรทวรินทร์ขึ้นมา ถูกแขวนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ นี่
ทำให้เจ้าตัวถึงต้องขั้นว่าพักเล่นโซเชียลไปก่อน
แล้วก็ออกมาแสดงความเสียใจในประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้น

มีอีกค่ะ ถ้าเผื่อคุณอยากจะไปดูพลุที่สวยๆนะคะ
ไปที่ไอคอนสยามเลย เข้าดอกนี้สวย

ใช่ เพราะว่าเป็นหนึ่งในสิบของโลกเลยนะคะ เออ
ยังมีการแสดงจากศิลปินอีกมากมายเลยทีเดียว
และมีการผสมผสานในเรื่องของเทคโนโลยี
เสียง เนาะ ครับผม ทั้ง เจ็ด องค์เลยทีเดียวสามารถดูได้ผ่านแอปพลิเคชันของ One Siam Super App
หรือดูจากการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเราได้นะคะ

นะฮะเราอยู่ด้วยกันมาหลายวันจริง อ่าไม่เป็น

ท่านผู้ชมครับถามว่าเราหยุดไหมวันจันทร์เดี๋ยวเชิญหมอช้างมาร่วมจัดรายการกับพวกเราด้วยกัน ครับ
วันจันนี้เดี๋ยวเชิญหมอช้างมาร่วมจัดรายการกับพวกเรา

สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่ม